การถวายพระเพลิงพระบรมศพครั้งกรุงสุโขทัยหากเทียบกับพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระยามหาจักรพรรดิราชซึ่งพรรณนาอยู่ในไตรภูมิกถาพระราชนิพนธ์พญาลิไทย
กล่าวว่า ได้อัญเชิญพระบรมศพขึ้นสู่เชิงตะกอน
จากนั้นจึงถวายพระเพลิงด้วยไม้จันหอมสองชนิด
คือจันหอมและกฤษณาซึ่งยังใช้สืบต่อกันมา
ผู้รู้อธิบายว่าไม้ทั้งสองชนิดมีคุณสมบัติพิเศษ
คือเป็นทั้งสมุนไพรและเครื่องหอม
เมื่อจุดไฟจะมีกลิ่นหอมไกล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน